เข้าห้องน้ำ แปดแปดแปด ปั๊บมุบ ไผอยู่ทางในเนาะ เว้ย
ใครอยู่ตรงไหนออกมาเลยค่ะ บ่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ยคุณคุณผู้ชมมาแล้ว

สถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้และยิ่งมาปวดท้องแบบนี้
ทำให้ดิฉันเป็นถึงขนาดนี้นะคะ

กลัวค่ะกลัวว่าฝนลงจะลงมาเติมอีกนะคะ
แล้วเดี๋ยวห้องน้ำห้องท่ามันไม่ค่อยสะดวกที่บ้านน้ำท่วมอะค่ะ
งั้นตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้อย่างที่คุณทัศนัยบอกไปค่ะ
กรมอุตุนิยมกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศอย่างเป็นทางการว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาว เอาพูดต่อแล้วกันนะคะจะตรวจสอบจะเจอกลุ่มฝนเล็กน้อยวันนี้นะคะจุดที่เป็นสีเขียวๆแล้วก็เป็นสีส้มๆนั่น
จะเป็นช่วงจังหวัดปราจีนบุรีนะคะรวมถึงฉะเชิงเทราแล้วก็สระแก้วด้วย
นอกจากนี้เจอกลุ่มฝนเล็กน้อยในบริเวณทะเลก็คืออ่าวไทยนั่นเองนะคะ
แต่ทีนี้หนาวแล้วมันยังจะยังมีฝนอยู่เหรอ
ปัจจัยมันเป็นแบบนี้นะคะลมหนาวก็คือเส้นสีฟ้าฟ้ามันลงมาแล้วนะ
แต่มันไม่ไปไหนค่ะมันยังคงป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณภาคเหนือ
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหรือว่าภาคอีสานตอนบนนั่นเอง
แต่มันมีเส้นสีแดงอยู่ด้วยนั่นก็คือความชื้น
พอมันปะทะกันแบบนี้นะคะอ้าวลมหนาวนู่นค่ะสีเขียว
เห็นไหมคะประเทศไทยยังคงมีความชื้นก็คือเป็นลักษณะสีส้มกับสีเหลือง
พอมันปะทะกันแบบนี้ค่ะมันทำให้เกิดฝน
และจะเกิดฝนยาวไปเลยนะคะเป็นการคาดการณ์เบื้องต้นนะ
ยาวไปตลอดเดือนพฤศจิกายนนะคะ
แต่ว่ามันก็จะสลับหนาวสลับฝนกันไปนะคะ
ตรวจสอบเรื่องของฝนลึกลงไปอีกตามช่วงเวลาค่ะ
ณช่วงเวลานี้ฝนจะอยู่ที่อ่าวไทยนะคะอยู่ในทะเล
แต่พอช่วงสายสายยกพลขึ้นบกค่ะมาเลยค่ะ
ถล่มภาคใต้รวมถึงทิศตะวันตกของประเทศไทยทั้งหมดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือไล่ลงมาเป็นตากกาญจนบุรีพิษนุโลก
รวมถึงภาคกลางตอนล่างด้วยพอช่วงบ่ายค่ะหนักมากขึ้นอีก
แต่ยังอยู่ที่เดิมนะคะเกาะกลุ่มอยู่ที่เดิมนะคะ
แล้วก็เขยิบเข้ามาที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะกรุงเทพมหานครจะเกิดฝนตกได้
แบบเมื่อวานนี้เองนะคะส่วนคลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ
ทั้งสองฝั่งเลยค่ะไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
คุณผู้ชมคะแล้วหนาวมันจะมาช่วงไหนล่ะหน้า
น่าจะนะคะน่าจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้าประมาณวันที่เจ็ดถึงวันที่
แปดแต่ตอนนี้ฝนยังมาอยู่นะคะอุ้ยน้องลิงที่ลพบุรีน้องชิลมากนะคะ
น้องบอกว่าฝนเนี่ยฉันชอบคนไม่ชอบไม่เป็นไรฉันชิลมากค่ะ
นั่งดูฝนกันแบบนี้นะคะคือเมื่อวานที่ลบบุรีค่ะ
ฝนตกอย่างหนักมากในอำเภอเมืองน้ำไหลระบายไม่ทัน
ท่วมขังผิวการจราจรจุดนี้คือหน้าพระปรางสามยอด
รถราสัญจรลำบากค่ะบรรดาลิงหน้าสารพระการลิงตลาด
ลิงพระปางสามยอดเดี๋ยวหูตื่นเต้นกับน้ำท่วมค่ะ
ออกมาเล่นน้ำกันแบบนี้นะคะอาบน้ำก็มีนั่งมองน้ำท่วมกันเป็นแถวค่ะ
อยากทำคาเฟ่ให้ลิงเลยนะคะจะได้จิบกาแฟชิวเนอะ
ทีนี้ค่ะจากฝนไปดูพื้นที่ที่มันหนาวกันหน่อย
ตอนนี้พื้นที่ที่หนาวเนี่ยจะเป็นยอดภูยอดดอยยอดเขานะคะ
เขาพะเนินทุ่งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
อุ้ย คนขึ้นหลายแท้ อากาศแจ่มใสค่ะไร้ฝนอากาศเย็นสบายค่ะ
ทางอุทยานเปิดให้นักท่องเที่ยวไปชมทะเลหมอกช่วงเช้า
เหนือทิวเขาแล้วก็ไปส่องนกกันด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เปิดให้ขึ้นวันแรกไงโอ้นักท่องเที่ยวเลยไปสัมผัส
เย็นบนพื้นที่มรดกโลกมรดกโลกกันคึกคักค่ะโอ้ยใครไปเที่ยวไหนบอกกันหน่อยเด้อ
จะได้หยุดยาวนะแต่อย่าลืมนะคะระวังเรื่องของฝนด้วย
อ้าวยังไงคะก็ยังไม่ออกเหรอคะ
ถ้าคุณยังไม่ออกดิฉันจะออกแล้วนะคะออกล่างนะคะโอ๊ยโอ๊ย
มันกี่รอบแล้วขอโทษคุณทัศนัยแล้วก็คุณโอ๊ย
หลายคนจะมีกลิ่นอุ๊ยไปแล้ว อุ๊ยอย่างนี้แหละค่ะ
มันเป็นซ่วมมันเป็นซ่วมชั่วคราวโอ้ยกลับมาก่อน